แต่ว่าข่าวนี้ยืนยันนะคะว่า
กฎหมายและกฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ

พอใจคำตัดสินของศาลชั้นต้นนะคะ

ประหารชีวิตผู้ใหญ่บ้านฆ่าน้องสโหน่นะคะ
วันนี้ศาลจังหวัดกาลสินก็มีคำพิพากษานะคะ
ให้ตัดสินประหารชีวิตผู้ใหญ่บ้าน
คดีที่พยายามข่มขืนแล้วก็ฆ่าน้องสโหน่

แล้วก็ให้ชดเชยญาติด้วยเป็นเงินกว่าสองล้านบาทค่ะ
นี่นะคะเป็นภาพบรรยากาศที่เกิดขึ้นค่ะ
คุณแม่แล้วก็ญาติของนางสาวฤดีวันพลประสิทธิ์อายุ สิบแปด ปี
หรือว่าน้องสโหน่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก

ร่องคำที่ถูกผู้ใหญ่บ้านศรีฐาน
พยายามที่จะข่มขืนแล้วก็ทำร้ายจนเสียชีวิต
ก็ต่างร่ำไห้เลยนะคะกอดกันด้วยความดีอกดีใจค่ะ
หลังจากที่ศาลจังหวัดกาลสินอ่านคำพิพากษาคือ
ประหารชีวิตนายกริติเดชระเวงวัน
ผู้ต้องหาพร้อมให้ชำระเงินชดใช้ค่าสินไหมจำนวน สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท

บอกว่าดีใจที่ศาลให้ความเป็นธรรมกับครอบครัว

เข้มแข็งแม่บอกว่าแม่จะเข้มแข็ง

แม่จะไม่อ่อนแอรู้สึกดีใจที่เขาได้รับ

เฒ่าแล้วอีหล่า อีหล่าแม่ไปสู่สุคติเด้อ

เขาก็อยากมีชีวิตเขามีความฝัน

ก็แค่เขาไปโรงเรียนเขากลับบ้าน

คนที่ตายเขาก็อยากมีชีวิตค่ะไม่ใช่
คนที่อยู่เพราะฉะนั้น

ให้ความยุติธรรมครอบครัวของเราค่ะ
เป็นเสียงของแม่แล้วก็พี่สาวของน้องสโหน่นะครับ
ที่ออกมาบอกว่าได้ความยุติธรรมแล้ว

สโหน่ก็ขี่รถจักรยานยนต์กลับบ้าน
เมื่อถึงจุดเกิดเหตุคนร้ายขับรถมาตามประกบ

แต่ว่าน้องเขาต่อสู้ขัดขืนนะครับ
ทั้งกัดทั้งบีบลูกอันทะของคนร้าย

แต่ว่าหนีมาสภาพที่บาดเจ็บสาหัส

แล้วก็หลังจากนั้นประมาณสามเดือนนะคะ
ตำรวจเขาก็ไปจับกลุ่มนายกริติเดช

ตำบลดงลิงอำเภอกรรมลาศัย
จับได้ค่ะแล้วก็ส่งสำนวน

ต้นเดือนพฤษภาคมปีถัดมาเลยนะคะ

โดยสารรับเป็นคดีดำแล้วก็มีการ

พร้อมกับพยานเอกสาร
แล้วก็สืบจำเลยอีกสิบเอ็ดปาก
และวันนี้สารได้นัดฟังคำตัดสิน
แล้วก็ตัดสินออกมาอย่างที่เรารายงานไป
คือประหารชีวิตผู้ใหญ่บ้านศรีฐาน
รายนี้แล้วก็ให้ชดเชยเป็นเงินกว่า
ก็ทำให้ครอบครัวเขาน่าจะพอใจมากขึ้น

เชยไม่ได้กับสิ่งที่ต้องสูญเสียไปคือชีวิตของลูกสาว